พาไปดูเรื่องหมูกันบ้างนะคะ
เขาช่วยชีวิตของแม่หมูตัวหนึ่งออกจากโรงฆ่าสัตว์
โดยตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญรอดค่ะ
แม่หมูสาวตัวใหญ่ที่พลัดหลงเข้าไปบริเวณศาลพระภูมิภายในโรงพยาบาลแม่ระมาดจังหวัดตาก
สภาพที่ตื่นกลัวเมื่อวานนี้นะคะ
ได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของพระและสามเณรวัดดอนแก้วอย่างอบอุ่น
หุงหาอาหารอาบน้ำ
และก็สร้างคอกให้อยู่อย่างสุขสบายเลยทีเดียวค่ะ
ชาวบ้านเขาคาดว่าแม่หมูสาวน่าจะหนีตายมาจากโรงฆ่าสัตว์
ในพื้นที่เพราะมีหลักฐานเป็นการพ่นหมายเลข๓
คุณเห็นไหมบนหลังของเขา ใช่สีแดงนี่แหละค่ะพ่นไว้บนหลังอย่างชัดเจนเลยนะคะ แดงนั่นแหละ
ทางเจ้าอาวาสวัดดอนแก้วในฐานะเจ้าคณะตำบลแม่ระมาด
เห็นแล้วมีเมตตาจึงระดมเงินส่วนตัวร่วมกับผู้ใจบุญ
ได้เงินประมาณ แปดพันหกร้อย บาท
เอาไว้ถ่ายชีวิตแม่หมูสาวจากเจ้าของที่ตามมาล่าค่ะ
ชะตาแม่หมูสาวยังคงไม่ถึงฆาตต้องบอกแบบนี้
เจ้าของแสดงความจริงใจไม่ขอรับเงินค่าไถ่
และยินดีถวายให้ทางวัดได้เลี้ยงดูเจ้าบุญรอดไปเลย

อันหมูมันหนีออกจาก ที่เพิ่นจะเอาไปฆ่า

ก็ตั้งชื่อให้แม่หมูสาวที่รอดตายจากโรงฆ่าสัตว์ตัวนี้

นำไปเลี้ยงโดยมีข้อแม้ว่าห้ามฆ่าเจ้าบุญรอดอย่างเด็ดขาดค่ะ
อืม ก็ เป็นการช่วย สัตว์เนาะอืม เรื่อง เอาล่ะ
เรื่องของหอยยังมีส่งไลน์มาเยอะ เรื่องของหมูอยู่ดี
คุณผู้ชมคนนี้ชื่ออะไรนะคุณตัวตีใช่ไหมคะตัวตี
ส่งมาว่าหอยนางรำไม่มีมีแต่หอยนางรม
คุณผู้ชมก็พยายามไง
แต่ว่าเฉลยแล้วนะ เฉลยแล้ว
เฉลยแล้วว่าหอยอะไรเนี่ยเล่นลิเกได้นะ
ก็คือหอย แครงแครงแครงแครง แครงแครง แครงแครงแครงแครงแครง
ต้องเข้าหน้าดิฉันด้วยอายไหม

ยกให้คุณชนะกันไปวันนี้แล้วกันนะสำหรับมุกหอยแครง